ผู้ชมเชื่อไหมคะมีความฝันที่ไม่ถึงฝันสักที ฮะ

คือหลายคนสงสัยเอาแม่อ๋อมมาถูกตลอด

คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าแม่อ๋อมเนี่ยค่ะถูกมาหมดแล้วทุกรางวัลรางวัลที่สองมีหลายรอบแล้ว

ยกเว้นรางวัลที่หนึ่งนะคะแม่อ๋อมบอกกับเราเลยว่าดิฉันอยากเฮอยากกรี๊ดสนั่น
ลั่นบ้านบอกกับทุกคนว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
แม้ที่ผ่านมานะคะจะถูกแค่รางวัลที่สองค่ะ

ต้องถามว่าพี่อ๋อมมีไหมจ๊ะน้องจอมทัพเนี่ยลูกชายให้หรือเปล่านะคะ

ก็บอกว่าต้องรอดูนั่นแหละตามงานศิลปะ
แล้วยืนยันเลยนะคะว่าตรงนี้เวลาลูกชายเขาเขียนเนี่ย

อยู่ดีจอมทัพก็บอกแม่เอาปากกามาเดี๋ยวผมจะเขียนให้
แบบนี้เลยส่วนเลขงวดนี้จะเป็นเลขอะไร
ไปชมจัดเลยจ้า
รางวัลที่สองก็แบบไม่คาดคิดอย่างนี้
เพราะมันสองอะมันก็น้อยนะคนที่จะถูก

จะเป็นยังไงเนอะคงแบบดีใจกี
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกคุณแม่จนเขาจะเขียนลอตเตอรี่
นี้เราก็ต้องรีบเอากระดาษให้เขาเลย เขาพูดอย่างนี้

จะเขียนเลขแล้วนะเขียนอย่างนี้พูดอย่างนี้ วันที่สิบหกนี้หนูรอได้เลย

บนต้องบนเจ้าแม่

ก็เป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าเนี่ยเป็นสีสันนะ
หลายคนจะบอกโอ้โหบันเทิงไทยรัฐเอาอีกแล้ว

คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลความเชื่อมันก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าสองมือเราเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว
สองมือที่เราจะเดินเข้าไปแล้วก็ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่
ใช่ใช่ด้วยแล้วก็ต้องสองมือทำมาหากินด้วย

ดูรายการเราก็เป็นแรงบันดาลใจเรื่องตัวเลขไปเท่านั้นแหละ